คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งงาน
บอกเลยเป็นงานที่พลาดไม่ได้นะครับ
สำหรับการจัดพิธีอันเชิญอัฐินักร้องเพลงลูกทุ่ง

ราชินีลูกทุ่งอย่างคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
เอาไปดูภาพบรรยากาศหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรครับ
นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดทัพกระดานตะบนบสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

ที่วัดนะเขาบอกว่าตอนนี้คนเยอะมาก โอ้โหมาร่วมพิธีอัญเชิญอัฐิพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองครับ เยอะ
ภายในพิธีก็มีผู้มาร่วมงานเยอะแล้วก็บอกกล่าวต่อพุ่มพวง
เพื่อเชิญอธิไปสู่แท่นประกอบพิธีในสาราการประเรียนที่มีการประดับตกแต่งอย่างสวยงาม
เพื่อรอรอการบำเพ็ญกุศลในวันที่สิบสามมิถุนายนนี้
สิบสามมิถุนาก็คือครบรอบวันเสียชีวิตของแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเองนะคะ
บรรยากาศงานเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมมีศิลปินนักร้องอย่างพรสวรรค์จันเพ็ญ
ก็คือฉายานักร้องมหาศจรรย์มาร่วมแห่อัฐิด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จพิธีค่ะก็ได้ร่วมไหว้หุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงที่สาราริมน้ำนะคะ
พร้อมกับร้องเพลงด้วยนะนี่เขาร้องเพลงดีปีเดียว
เพลงส้มตำแล้วก็เพลงราชินีลูกทุ่งในดวงใจด้วยนะคะ
เพลงฮิตทั้งนั้น เพลงฮอตเพลงฮิต
ก็คือเป็นการรำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงแล้วก็แก้บนด้วย
เห็นเขาบอกว่างวดนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นกัน หลังจากร้องเพลงเสร็จก็มาเขย่าเซียมซี ใช่ค่ะ

ฟังให้ดีเพราะเสียงจะเบานิดนึง
ไปลองฟังเสียงเขาพูดเองเลย
ว่าเสี่ยงเซียมซีเป็นเลขอะไร

โอ้โหทำไมมันช่างบังเอิญอะไรขนาดนั้น
ผมบอกมาอีกนิดนึงก็คือไม่บอกเลขนะ
แต่บอกว่าเลขที่เขาได้มาจากการเสี่ยงเซียมซี
ก็คือตรงกับปีพศเกิดของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
คิดว่าแฟนรู้ดีอย่างแน่นอน

นี่ไงความบังเอิญที่แบบไม่น่าเชื่อ
แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณ

แต่ว่าที่วัดทัพกระดานเนี่ยเขามีการจัดงาน

ปีนี้ก็ยังคงมีการจัดงานนะมีของขาย
มีการแสดงคอนเสิร์ตต่างจากนักร้องแล้วก็ศิลปินชื่อดังเยอะแยะมากมาย

วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี จัดวันที่